ต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องของนายศิระเจนจาคะเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องนี้
ให้สัมภาษณ์ทั้งเมื่อวานรวมถึงวันนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
ดิฉันกำลังพูดถึงพลตำรวจเอกพิสุทธิ์เตมีเอ่อ
เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนั่นเองค่ะหัวหน้าพักเสรีรวมไทยเนี่ยนะคะ
ออกมาแสดงความคิดเห็นก็มีการขอบคุณสารรัฐธรรมนูล
ที่ตัดสินให้พ้นจากสภาพความเป็นสสนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ย
คุณเสรีพิสุทธิ์ก็พูดถึงนายศิระพูดถึงพฤติกรรมต่าง
โอ้โหคำพูดแต่ละคำนะมีทั้งคำว่ากลาง
มีทั้งคำว่าอะไรอีกที่เป็นประเด็นที่บอกว่าสภาสูงขึ้นเยอะด้วย
ให้ฟังกันหน่อยไหมคะบางช่วงบางตอนที่คุณเสรีพิสุทธิ์พูดค่ะ
แล้วก็กลางไปทั่ว ที่สำคัญกลางกับใครไม่กลาง
พระกลางกับอดีตผบตรเนี่ย ใช่ไหม นะครับ
ก็เลยต้องให้มันรู้รู้ดำรู้แดงกันไป แต่สภาก็รู้สึกจะสูงขึ้นเยอะเลยนะครับ
เดี๋ยวท่านเดินลงก็อย่าลืมก้าวข้ามบันได
นะ นับขั้นไว้ดีนะเพราะสภามันสูงขึ้น
โอ้โหเนี่ย ค่ะ แต่ละ คำนะ แล้ว ก็กล่าวไม่ เชื่อ
ซึ่งวันนี้ทางคุณเสรีพิสุทธิ์เองก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้
เรียกว่าเป็นการขยี้ซ้ำขยี้ซ้ำอีกหลายประเด็นเหมือนกัน
ทั้งเรื่องของการแจ้งความเท็จกับสภาในเรื่องของการขอเครื่องราช
แล้วก็ นักข่าวก็ ถามคุณเสรีพิสุทธิ์ ด้วยนะคะว่า ในสภา ก็รู้สึกว่าสูง ขึ้นเยอะเลยนะครับ
พอเป็นแบบนี้ แล้วค่ะ ทาง พรรค เสรีรวม ไทยเนี่ย นะเดี๋ยวท่านเดิน ลงแล้วอย่าลืมก้าว ข้าม
จะมีการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตหลักสี่ไหม

แล้ว ก็ตามไป ทั่ว จึง หันกา เอาจริงพอดูคะแนนเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยอยู่ในอันดับห้า
ดังนั้นถ้าเกิดว่าส่งผู้สมัครของพักเนี่ยนะจะไปตัดกับทางก้าวไกลเพื่อไทย
แล้วคุณเสรีพิสุทธิ์ก็เลยบอกแบบนี้บอกว่า ผมเนี่ย ยอม ไม่ส่ง คนลงสมัครนะครับก็เลยต้องให้มันรู้ รู้ดำรู้แดงกันไป
เพราะว่าเอาจริงนะ ใครได้เป็น สส เนี่ยก็ ทำงานให้ประเทศ ได้เหมือนกัน สภา ก็รู้สึก ว่าสูง ขึ้นเยอะเลยนะครับ นะเดี๋ยว ท่านจะ ลง
อันนี้คือในมุมของคุณเสรีพิสุทธิ์
ที่พูดถึงเรื่องนี้ทั้งเมื่อวานด้วยทั้งวันนี้ด้วยนะคะ
อีกคนนึงค่ะอีกคนนึงไม่พูดถึงก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
แล้วคล้องคออยู่เนี่ย ถอดสิดีมั้ง ไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ถอดก็ดีมั้งอย่างที่โชว์นักข่าวให้ดูเนี่ย อืม ไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ใช่ เออแล้ววันนี้วันนี้ทางสสพี่เต้เนี่ยพูดอีกรอบนึงนะ

ใช่บอกว่าให้นายศิระไปกราบขอขมา

ให้ไปนั่งสมาธิให้ไปสงบจิตใจไปบวชก็ได้

แล้วผมก็หนึ่งก็คืออาจจะไปเข้าที่อาจจะไปอยู่ทะเลเงียบๆคนเดียว

วัดสักวัดหนึ่งแล้วก็ไปปฏิบัติธรรม ไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ ถ้าอะไร ถ้าเราลดทิฐิเราได้เนี่ย อะไรที่เราเคยล่วงเกินคนอื่นเขาไว้จนเกินไป อย่างพี่เสรีพิสุทธิ์เนี่ย เราก็ ถ้า อืม อืม
คุณเต้คุณศิราเขาก็เป็นคู่ฟัดคู่เหวี่ยง

ในสภานอกสภาเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ก็มีคำถามในส่วนของ

แล้วเงินเดือนต่างหรือว่าไอ้โทษที่ได้รับเป็นอย่างไร
กรกตเองก็จะมีการพิจารณาดำเนินการตามพรปว่าด้วยการเลือกตั้ง
สสมาตราหนึ่งห้าหนึ่งฐานรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงรับสมัครเลือกตั้ง
แต่ว่ายังลงสมัครอยู่นะอันนี้มันมีโทษนะคุณผู้ชม
จำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทแล้วก็แน่นอนเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งของผู้นั้นเนี่ยยี่สิบปี
ตอนนี้คุณศิระอายุห้าสิบเจ็ดเนี่ยถ้าเกิดยี่สิบปีหมายถึงว่านู้นนะฮะอายุเจ็ดสิบเจ็ดถึงจะสามารถกลับมาเล่นการเมืองได้นะครับ
ลงเลือกตั้งได้นะครับทีนี้เนี่ยทางด้านของสำนักงานการคลังของสภาผู้แทนราษฎรเอง
เตรียมที่จะเรียกเงินคืนนะฮะเพราะว่าถือว่าไม่มีสิทธิ์จะเป็นสอสอตั้งแต่แรก
นะฮะเงินเดือนที่ได้ไปทุกอย่างต้องเอาคืนมารายได้จากการที่ได้มาจากสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ตั้งแต่มีนาคมสองพันห้ามร้อยหกสิบสองจนถึงยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้ามร้อยหกสิบสี่ในวันที่ศาลมีคำสั่ง
อะไรบ้างเงินเดือน เงินประจำตำแหน่ง
เดือนละทั้งหมดนะฮะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบบาทต้องคืน
เงินเดือนผู้ช่วยสอสอของนายศิรัตน์เจ็ดคนตั้งแต่หมื่นห้าถึงสองหมื่นต้องคืน
ประชุมและเงินค่าเดินทางไปดูงานต่างของนายศิระ
ระหว่างดำรงตำแหน่งสอสอซึ่งตอนนี้กำลังรวบรวมอยู่ว่าเท่าไหร่
มีจำนวนเงินที่จ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่ต้องเรียกคืนมาทุกบาททุกสตางค์
คร่าวตอนนี้ประเมินแล้วเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาท
ใช่แต่ว่ารายละเอียดไงพูดถึงรายละเอียดแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็ต้องรอให้ทางสำนักงานการคลังดำเนินการรวบรวมก่อน
พอได้ยอดที่แน่ชัดปั๊บก็จะรายงานไปยังเลขาธิการสภา
แล้วถึงจะแจ้งไปยังคุณศิราว่าให้คืนใน สามสิบ วัน

ซึ่งคุณผู้ชมคะหลักเกณฑ์ต่างในการคิดคำนวณเงิน
จริงเคยใช้กับทางอดีตสสพักเก้าไกลคนนึงละ
ที่มีกรณีใกล้เคียงกันก็คือพ้นจากสมาชิกภาพ
แล้วก็ตอนนี้สสท่านนั้นก็ยังอดีตสสท่านนั้น
ก็อยู่ระหว่างการคืนเงินให้กับทางสภาด้วย
เพราะฉะนั้นกรณีของนายศิระก็เหมือนกัน
ทีนี้เรื่องของสสเขตหลักสี่บ้าง

ก็ต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่ใน สี่สิบห้า วันในเดือนครึ่ง
ตอนนี้ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวจากหลายพักแล้วนะคะ
เตรียมจะส่งคนลงสมัครอย่างพลังประชารัฐเอง

แล้วก็พิจารณาผู้สมัครที่เหมาะสม
ก็มีแนวโน้มนะมีแนวโน้มแหละค่ะ
ว่าน่าจะเป็นภรรยาของนายศิราที่เปิดตัว
จะลงสมัครในเขตดอนเมืองอาจจะย้ายกลับมาในพื้นที่หลัก๔
เป็นการรักษาเก้าอี้แทนสามีเนี่ยนะคะ

จะส่งนายสุรชาติเทียนทองมาทวงเก้าอี้
คุณหมอชนละนานหัวหน้าพักเพื่อไทย
บอกว่าพื้นที่หลักสี่ถือว่าเป็นพื้นที่เดิมของพักเพื่อไทยอยู่แล้ว
ผลเลือกตั้งปีหกสองนายสุรชาติอาจจะแพ้นายศิระไป
แต่ก็แพ้คะแนนแค่หลักพันนะคะ
ดังนั้นทางหัวหน้าพักเพื่อไทยเองบอกว่าไม่ห่วงนะ
ไม่ห่วงที่นายศิราจะส่งภรรยาลงมาชิงเก้าอี้
มั่นใจว่ายังไงเพื่อไทยก็สู้ได้
แล้วก็ไม่ห่วงเรื่องอำนาจมืดที่จะเข้ามาแทรกแซงด้วย
เพราะว่าก็มีประสบการณ์ปีหกสองแล้ว
อันนี้คือทางฝากฝั่งของเพื่อไทย
ส่วนไทยศรีวิรัยของสสพี่เต้เขาก็พร้อมแล้วนะ
ที่จะส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งซ่อมที่หลัก
เพราะฉะนั้นต้องจับตารอดูหลังจากนี้การเมืองก็เข้มข้น

ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่จะลงสมัครเป็นใคร

คนหลักสี่เขาก็อยากให้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง